สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบหกนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับหลายจุดทางภาคเหนือภาคอีสาน
มีรายงานเข้ามาผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่า
โอ้โหฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียวบางจุดตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เช้าวันนี้ยังตกประปรายในหลายพื้นที่นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย
คลื่นนั้นเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไร
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกยาวนานแค่ไหน
เช้าวันนี้เราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาว
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่
เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณที่มีลักษณะ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆสีฟ้านะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นมีลักษณะการตกของฝนอยู่
ซึ่งก็กระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตกหนักเลยทีเดียว
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะตกแบบนี้ต่อเนื่องโดยปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ดังกล่าว
ก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนะครับโดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
ที่มีร่องนี้พาดผ่านจะมีฝนตกหนักตกชุกเป็นพิเศษดังที่ปรากฏเป็นเส้นสีฟ้านะครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ไปพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

แต่ว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
ร่องนี้เนี่ยนะครับจะมีการเลื่อนลงมาพาดผ่าน

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกสะสมชุกเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่จุดสีเหลืองๆสีแดงคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาจนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เกิดขึ้นได้

จุดแรกก็คือบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อีกหนึ่งจุดแถวบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับ
สุรินบุรีลำบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักในพื้นที่
ดังนั้นใครอยู่บริเวณดังกล่าวต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
ทีนี้เรามาดูนะครับว่าฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
สีเหลืองคือจุดที่มีคาดการณ์ว่าฝนจะตกหนักเป็นพิเศษนะครับ
สายวันนี้บริเวณอันดามันตอนกลางจนถึงตอนล่าง
บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างจะมีฝนกระจายตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

พบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงอยู่ในบริเวณตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับ
กรุงเทพมหานครก็จะมีโอกาสก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนแล้วก็มีฝนตกบางจุดบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ภาคใต้ยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลักษณะฝนยังคงตกจุดเดิม
นั่นก็หมายความว่าในวันนี้บางจุดบางพื้นที่
อากาศที่ร้อนมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
จึงทำให้วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงลมกระโชคแรงเกิดขึ้นนะครับ
นอกจากจะทำให้เกิดฝนเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ตามมาก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับ
อุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่เมื่อวานอุณหภูมิในบริเวณทางตอนกลางประเทศไทย

เช้าวันนี้ก็ไต่ระดับลงมานะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียตเท่านั้น
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น
แล้วก็มีโอกาสตกไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ
โดยถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ฝนในวันนี้จะมาเร็วกว่าเมื่อวานนะครับ
เน้นช่วงหลังเลิกงานวันนี้
ใครที่จะเดินทางกลับบ้านอาจจะต้องดูฟ้าดูฝนหน่อย
เพราะว่ามีโอกาสเกิดการกระจายตัวของฝนหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ

ฝั่งอันดามันคลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ
ยังไงในช่วงนี้ก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามประกาศเตือนภัยจากทางรักษาสุขภัย